เราเริ่มกันที่ข่าวดีข่าวสบายสบายใจกันเลยนะครับ
เพราะว่าหลายคนไปร่วมแสดงความยินดีกันแล้ว
กับนางเอกสาวสวยโดนัทมนัสนัน

เขาบอกเลยว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งรายที่เจาะคิวเข้าสู่ประตูวิวานะคะ
ล่าสุดค่ะคู่รักคุณโดนัทมนัสนันกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจ
คุณตามจำนงอาสาคบหากันมาสี่ปีแล้วนะคะ
น่าจะมีข่าวดีแหละเพราะว่าในไอจีของฝ่ายหญิงค่ะ
เรือนหรูสีทองราคาหลายแสน
แล้วก็มีรูปหัวใจด้วยงานนี้แต่งไม่แต่งไม่รู้แหละ
แต่ว่าเพื่อนดาราแห่เข้ามาเม้นยินดีกันล้นไอจีเลยนะคะ

คุณดีที่ว่านี่ก็คือชื่อตอนที่เล่นเรื่องดอกส้มสีทองนั่นเองนะคะ
ส่วนคุณฮันอิสริยะบอกว่าน่ารักอะ

พิชชนาธิ์ก็มาร่วมยินดีกับเขาด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าบันเทิงไทยรัฐของเราก็ขอยินดีตามเพื่อนดารากันไปด้วยแล้วกันนะคะ
แต่งไม่แต่งยังไงไว้เคลียร์ข่าวตามหลัง
เอาเป็นว่ายินดีด้วยจ้าคุณโดนัทคนสวย
เออสี่ปีแล้วนะคะก็ถึงเวลาแล้วแหละ
อายุอนามก็ประมาณนี้กำลังดีเลยนะคะ
ถ้าจะมีครอบครัวก็ยินดีด้วยจริงค่ะ
แววมาว่านาฬิกาที่โพสต์นั้นหลักแสนและหลายแสนด้วยนะคะ
ไม่อยากจะบอกตัวเลขเลยอะน้าเนี่ยงงไปหมดแล้วนะคะ